มีอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับรถ
เป็นรถร่วมนะฮะโดยเป็นรถร่วมโดยสารบขศของกรุงเทพรัชบุรีนะครับ
ซึ่งปรากฏว่าได้เสียหลักตกร่องกลางถนนที่จังหวัดนครปฐม

ก็ทำให้ผู้โดยสารตกลงมาจากรถ

คนขับรถนั้นอ้างว่าล้อล็อกกระทันหัน

แต่ตำรวจบอกว่าต้องสืบสวนหาข้อเท็จจริงนะครับ
ว่าเกิดจากสาเหตุอะไรกันแน่
ตอนนี้เตรียมแจ้งสองข้อหากับคนขับรถนะครับ

จนร้อยตำรวจรีวีรวัตนาคสำริดอายุ หกสิบห้า ปี

จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเสียชีวิต
นางสาวศักดิ์ศรีน้อยม่วงตาลอายุ สี่สิบเอ็ด ปี

ขณะที่ผู้โดยสารในรถบาดเจ็บเจ็ดคน

ตรงข้ามธนาคารแห่งประเทศไทย
ถนนบรมราชชนนีอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม

ทำให้เขาบังคับรถไม่ได้
นางพัชรินนันทโลหะตระกูลพนักงานโรงไม้

ช่วงนั้นตัวเองอยู่บนชั้นสองของโรงไม้

ตอนแรกได้ยินเสียงรถตกร่องน้ำ
หันไปดูรถก็วิ่งต่อมาได้

มีคนตกจากรถแล้วถูกล้อรถทับซ้ำ
ก็ตอนแรกเอาข้าวแล้วก็หันไป

ทั้งหน้าทั้งหลังเลยทับทั้งสองเลย ตาย

กลัวเมื่อวานเนี่ยกลัวสั่นไปหมดเลย
นอนไม่หลับปวดหัวเลย

ใช่โหไม่ไหวอะ
ไม่เคยเห็นอย่างนี้สักทีน่ากลัวมากเลย
ทับทั้งล้อหน้าแล้วล้อหลังทับอีกดิ้นโอ้ย
ด้านครอบครัวทำพิธีรดน้ำศพร้อยตำรวจรีวีรวัตร
ที่สาราวัดประสาทอำเภอพระนครศรีอยุธยา
มีข้าราชการตำรวจประชาชนที่รู้จัก
มาร่วมรดน้ำศพบรรยากาศเป็นไปอย่างโศกเศร้า
นายวิโรธนาคสำริดพี่ชายบอกว่า
เรื่องการชนะสูตรสาเหตุการตายแพทย์ได้ระบุว่า
เสียชีวิตจากการถูกกระแทกจนปอดฉีก

พร้อมอยากฝากผู้ประกอบการเกี่ยวกับรถโดยสารทุกชนิด
ว่าให้ตรวจตราดูสภาพรถทุกครั้ง
ว่ารถพร้อมออกใช้งานหรือไม่
และอยากให้เหตุการณ์ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้าย
ไม่อยากให้เกิดกับครอบครัวคนอื่นอีก
รถคันที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่นำไปเก็บไว้
ที่สถานที่เก็บของกลางสพนครชัยศรี
เมืองต้นร้อยเวรได้นัดนายพนมคนขับมาให้ปากคำแล้ว

เนื่องจากต้องไปดูอาการของกระเป๋ารถที่บาดเจ็บ
แต่เบื้องต้นอาจถูกแจ้งข้อหาขับรถโดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
และจะให้ช่างชำนาญการด้านเครื่องยนต์
ตรวจสภาพรถว่ามีความขัดข้อง
ตามที่คนขับให้การตั้งแต่ครั้งแรกหรือไม่
นักวิชาการด้านวิศวกรรมการประเมินและความปลอดภัยยานยนต์
บัณฑิตวิทยาลัยวิศวกรรมศาสตร์นานาชาติสิรินธรไทยเยอรมันระบุว่า
สาเหตุที่จะทำให้กระบอกสูบล็อกเบรกเสียหรือไม่ทำงาน

เช่น ระบบเบรกลมของรถรั่ว เพราะขาดการบำรุงรักษา

เมื่อเกิดปัญหาเกี่ยวกับกระบอกสูบล็อกเบรก
จะทำให้ระบบล็อกเบรกทำงานอัตโนมัติ
หรืออาจจะเกิดจากการใช้ความเร็วจนต้องเหยียบเบรกบ่อย
ปั๊มลมเบรกทำงานไม่ทัน
ก็อาจจะเกิดปัญหาเบรกแตกได้
ไม่สามารถหยุดรถหรือบังคับรถได้

ควรตรวจสอบสาเหตุอุบัติเหตุในครั้งนี้อย่างละเอียด
เพื่อให้ออกมาตรการป้องกันในระยะยาว ข่าวไทยรัฐทีวี